คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ตามต่อต้องตามต่อก็เพราะว่าเสียงแตกค่ะ
บ้างก็เชื่อบ้างก็ไม่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงเหรอ
มีพระรูปหนึ่งที่บอกว่ามีโจรสองคนเขาเรียกกันว่าเป็นโจรอ้วนผอม
อ้วนผอม ใช่ค่ะบุกเข้าไปที่วัดไปชิงทรัพย์เอามีดฟันพระที่ดูแลวัดจุดไฟเผา
แต่พระรูปนี้รอดมาได้ แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าจริงเหรอมันเกิดขึ้นจริงเหรอ อ่า
อยากจะให้คุยกับพระที่ได้รับความเสียหายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหม
ทีมข่าวของเราก็เลยตามเรื่องนี้ให้นะคะลงพื้นที่ไปที่วัดเลย
วัดป่าภูผาทั่งที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ
พระอาณาวินเป็นผู้เสียหายในเรื่องนี้ วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปบิณฑบาตนะคะ ครับ
ส่วนอาการบาดเจ็บของพระรูปนี้ก็คือเหนือคิ้วขวามีบาดแผลเล็กน้อย
ตามตัวเนี่ยก็อยู่ระหว่างรอผลตรวจร่างกายจากทางโรงพยาบาลนะคะ
ว่าอาการบาดเจ็บคือหนักขนาดไหน
พระอาณาวินก็เลยพาทีมข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เล่าเรียงลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
พระอาณาวินบอกว่าคนร้ายสองคน คนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งผอม

อ้วนผอมเนี่ยมารื้อค้นข้าวของบนกุฏิ
หลังจากนั้นเอาขวดน้ำผึ้งตีเขาที่หน้าผาก
แล้วลากลงมาจากกุฏิ เอามีดพระฟันแต่ฟันไม่เข้านะ
แล้วคนร้ายเอาน้ำมันราดใส่จีวอน แล้วจุดไฟเผา โอ้โห
พระท่านกลิ้งไปกลิ้งมา จนไฟดับ
พระท่านรอดมาได้ คนร้ายเนี่ยกวาดทรัพย์สินแล้วหนีไป ครับ
พระอาณาวินยืนยันกับทีมข่าวของเราว่าแล้วท่านเนี่ย
คือสามเณรที่เคยฝันเห็นพระพุทธรูปเก่าจมลำน้ำสารที่จังหวัดเลย
ชาวบ้านมางมแล้วเจอเหมือนที่ท่านฝันเลย
เคยเป็นข่าวเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ
ขอยืนยันว่าเหตุการณ์โจรอ้วนผอมบุกชิงทรัพย์เอามีดฟัน
จุดไฟเผาท่านเกิดขึ้นจริง ยืนยันว่าเกิดขึ้นจริง
พร้อมให้ตำรวจสอบปากคำ พระอนาวินบอกว่า
มันมีเรื่องรูปที่ถ่ายคู่กับหลวงปู่ลีที่คนพูดถึงอะนะคะ
ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่ลูกศิษย์ทำมาให้
ตอนนี้ลูกศิษย์คนดังกล่าวรับภาพนี้กลับคืนไปแล้ว
เพราะว่าประเด็นนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่คนก็พูดถึงนะคะ
รูปภาพหลวงพี่ที่ถ่ายคู่กับหลวงปู่เลียนะ
ภาพอันนี้ได้มาจากไหนใครเป็นคนถวายให้ครับ
อันนี้คือภาพนี้คือมันมีโยมมาจากเขาว่ามาจากเพชรบูรณ์สองผัวเมีย
เขาก็มาขอรูปถ่ายของอาตมา บอกว่าจะเอาไปทำไอ้
รูปอัดรูปขยายรูปใหญ่ให้ จะเอาไปอัดไว้แม่เยอะๆ
แจกญาติโยมหรืออะไรเขานี่แหละ
เขาก็เลย ไปขอก็เลยเอารูป ถ่าย ของอาตมานี่ให้เขาไป
แล้วตอนนั้นหลวงพี่เห็นแล้วว่ามันเหมาะสมไหม ไม่เหมาะสม
แล้วทำไมถึงรับไว้ อันนี้คือเขาเอาวางไว้เลย
วางไว้ว่าได้ทำมาแล้วก็ต้องเอาไว้ ทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ก็เลยเอาไว้ที่กุฏินี้ก่อนเพราะว่าพยายามหาเบอร์เขา
จะโทรให้เขามาเอาวันไหนก็ไม่มาเอานี่พอแต่เขาเห็นข่าวเขามาเอาเลย
เขามาเอาเมื่อไหร่ครับ มาเอาเมื่อเช้าตอนเช้าแต่
ทีมข่าวก็คุย กับผู้ใหญ่ บ้านใน พื้นที่ นะคะผู้ใหญ่ บ้านบอกว่า ภาพของพี่ที่ถ่าย คู่กับหลวงปู่ลีนะฮะ
เอาจริงจริงเหตุการณ์เนี้ยชาวบ้านเสียงแตก ชาวบ้านบางคนก็บอกว่าจริงเหรอ เลยฮะ
มันเกิดขึ้นจริงเหรอบางคนก็ไม่เชื่อ วันนี้คือคำบอกเล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่บางคนก็เชื่อนะคะทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางตำรวจแล้วแหละ
ว่าจะไขข้อข้องใจให้กับชาวบ้านได้มากน้อยขนาดไหนว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
อยากจะให้คุยกับพระผู้เสียหายเพิ่มเติมด้วยนะคะ ครับ
ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะคุยถึงที่มาที่ไปของพระอาณาวิน
จะคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดป่าภูผาทั่งอีกรอบหนึ่ง
ปรากฏว่าท่านเจ้าอาวาสก็ปฏิเสธที่จะพูดคุยในเรื่องนี้
แต่มีข้อมูลเพิ่มเติมมาแบบนี้ค่ะมีทางเพจพุทธมหาเจดี
หลวงตาพระมหาบัวภูผาแดงได้ออกมาโพสต์
ชี้แจงกรณีเรื่องรูปภาพที่บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะ
ภาพนี้มันกลายเป็นประเด็นนอกเหนือจากเหตุการณ์โจรอ้วนผอม
ที่บุกขึ้นกุฏินะคะภาพภาพนี้
ทางเพจพุทธมหาเจดีหลวงตาพระมหาบัวภูผาแดงบอกว่า
แล้วอ้างเป็นพระอุปถากตามที่รายการของเราออกอากาศไปเมื่อวานนี้ค่ะ
ทางเพจบอกว่า ขอให้ข้อมูลแบบนี้ก็แล้วกันนะคะว่า
พระอาณาวินไม่ใช่พระลูกวัด ไม่เคยจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าภูผาแดง
ดังนั้นไม่เคยได้อุปถากดูแลองค์หลวงปู่ลีตามที่แอบอ้างนะคะ
รูปถ่ายคู่กับองค์หลวงปู่ที่ติดหน้ากุฏิเป็นภาพตัดต่อค่ะ อืม
ทางเพจบอกว่าเป็นภาพตัดต่อ วันนี้ทีมข่าวก็เลยไปที่วัดป่าภูผาแดง
สอบถามข้อที่จริงที่เกิดขึ้นพระลูกวัดบอกว่าไม่เคยเห็นพระอนาวิน
อยู่ที่วัดเลยนะคะไม่เคยเห็นเลย
แล้วก็มีการออกประกาศอีกฉบับหนึ่งเป็นฉบับที่สองเกี่ยวกับเรื่องของการงดทำข่าวนี้
แล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ก็ทางวัดบอกว่าทางท่านเจ้าอาวาสไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ให้ข่าวอะไรเรื่องนี้แล้ว
ก็ขอความร่วมมือกับนักข่าวแต่ก็ขอยืนยันตามที่เพจชี้แจงไป
เบื้องต้นนะคะว่าเป็นภาพตัดต่อแล้วก็ทางพระอาณาวินที่เป็นพระผู้เสียหาย
บอกโดนโจรขึ้นกุฏิเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางวัดด้วยนะคะ